หลายคนไปเชียงคานก็รู้แล้วเขาเป็นเมืองที่สงบนะ

เป็นทะเลหมอกนะคะ คุณดูสิในกระสวรรค์น่ะ
ใช่ สวยมากเลยนะครับ
เขาบอกว่าขึ้นรถของเจ้าหน้าที่จากลานจอดรถนะฮะ
เขาจะเปิดให้จองตัวกันตอนเช้าสักประมาณตีห้าครึ่ง
จากนั้นรถเจ้าหน้าที่ก็จะพาขึ้นไป
รอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ
แล้วเขาบอกว่ารถส่วนตัวของท่านเอาขึ้นไม่ได้นะ

นี่แหละฮะถือว่านี่รถเจ้าหน้าที่เป็นแบบนี้คุณ

ฮะยี่สิบห้าบาทต่อคน
ที่นั่นนะมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้น
มองเห็นสายหมอกทะเลหมอกที่ปกคลุมสองแผ่นดินไทยลาว
สัมผัสอากาศที่เย็นอุณหภูมิตอนนี้นะ
ประมาณสักสิบแปดองศาเซลเซียสเย็นสบายเลยนะฮะ
ก็บรรยากาศสวยงามไม่แพ้กัน
นักท่องเที่ยวตื่นนอนกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะฮะ
แล้วก็เดินเท้าระยะทาง สอง กิโลเมตร
แล้วก็ลมพัดเย็นสบายแบบนี้คุณนี่ลมดีนะ
ลมดีก็ทำให้เราอารมณ์ดีอารมณ์ดีด้วยเหมือนกันนะฮะ
สัมผัสอากาศที่หนาวที่เย็นลมแรงน้ำค้างจากปลายต้นสน
หยดลงสู่พื้นชมดอกไม้เมืองหนาว
ไหว้พระพุทธรูปนาวาบรรพฤษนะฮะ
อุณหภูมิที่นั่นวัดได้ประมาณสัก สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
แล้วก็ถ่ายรูปกันตามใจชอบเลย
แต่ว่าอย่างที่บอกไปจะขึ้นภูขึ้นดอยนะ

แล้วก็ประเมินสุขภาพร่างกายของท่านให้ดีด้วยนะครับ
ไปต่อกันที่ศรีสะเกดนะฮะ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากก็ไปสัมผัสอากาศที่เย็นนะครับ
ที่จุดชมวิวผาหมออีแดง
อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันธรรักษ์นะฮะ
ซึ่งอุณหภูมิเช้าวันนี้ลดลงเหลือประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสกำลังสบายๆนะ ถึงแม้ว่าไม่ใช่วันหยุด แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นไป
ผัสอากาศที่เย็นสบายกันอย่างคึกคักเลยนะครับ ไปชมแสงแรกของวันสวยงามขนาดนี้เลยนะฮะพระอาทิตย์เนี่ยค่อยๆโผล่พ้นขอบฟ้า
ขึ้นมามีเมฆบังนิดหน่อยนะฮะก็ถือว่าเป็นวิวที่สวยงาม
เป็นการชมตะวันขึ้นสามแผ่นดินแสงแรกของวัน
แล้วก็ชมโบราณสถานที่ทรงคุณค่าด้วยนะครับ
ขึ้นเหนือกันต่อไปที่ดอยคำฟ้านี่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
แหล่งท่องเที่ยวนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมไม่แพ้กันนะครับ
จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นบนทิวเขา
ที่บอกว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักมากนัก

ใกล้จะเห็นพระอาทิตย์แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นแสงแล้ว
แล้วก็ได้ไปดูพระอาทิตย์โผล่พ้นยอดเขา
ฟินไหมคุณเนี่ยฟินฟินนะฮะบรรยากาศเขาบอกเงียบสงบ
จะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวได้เพียงสองปี
ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแดง
ความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เมตรนะครับ
ก็สภาพพื้นที่โดยรอบเป็นสวนป่าสน
มีอายุเกินกว่า สามสิบ ปีเนื้อที่มากกว่า หนึ่งหมื่น ไร่นะฮะ
แล้วก็ถือว่าเป็นป่าต้นน้ำที่สมบูรณ
สามารถมองเห็น เนี่ยโอ้โหยอดดอยต่างๆสลับซับซ้อนนะฮะ
มองเห็นดอยหลวงเชียงดาวได้อย่างชัดเจนด้วย
แล้วก็ยังเป็นแหล่งชมดอกนางพญาเสือโครง
ซากุระเมืองไทยที่สวยงามสีชมพู
อะไรมันจะโรแมนติกสักขนาดนั้นคุณ
ไปกางเต็นต์ตื่นเช้ามาดูพระอาทิตย์

จะไปนั่งชิวแบบสาวคนเมื่อกี้มันก็ได้ฟิลนะ

ไปดูสกุระเมืองไทยด้วยใช่ไหมคะ ใช่ฮะ
ได้ถ่ายรูปมาอวดใช่ไหมไปชาร์จแบตให้เต็มที่